คือก่อนหน้านี้การไฟฟ้าทั้งส่วนภูมิภาคทั้งส่วนนครหลวง
เปิดให้ผู้ที่ใช้ไฟลงทะเบียนไปขอรับเงินประกันการใช้ไฟ
ได้คืนมาแล้วได้คืนมาแล้ว
การไฟฟ้าการประปาส่วนภูมิภาคค่ะวันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ
ที่เปิดให้ประชาชนคนที่ใช้น้ำปลาปลาเนี่ย
สามารถลงทะเบียนรับเงินประกันการใช้น้ำ
คืนเงินอาจจะไม่มากเท่ากับการประกันค่าไฟ

ขึ้นอยู่กับปริมาณจำนวนน้ำที่ใช้ในแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ
การประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภค่ะ

ลงทะเบียนคืนเงินประกันการใช้น้ำตั้งแต่

โดยไม่มีกำหนดปิดการลงทะเบียน
ซึ่งผู้ใช้น้ำสามารถลงทะเบียนออนไลน์
ขอคืนค่าประกันการใช้น้ำ
ผ่านทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้

หลักร้อยก็ต้องเอาค่ะตอนนี้ ใช่เอาหมดอะ
ไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค
นี่ค่ะเว็บไซต์ตามหน้าจอเลยนะคะ
พลิเคชันของการประปาส่วนภูมิภาค
หรือทางที่สาม
โดยการคืนค่าประกันการใช้น้ำปลาปลา
จะติดตาม ติดตามแล้วก็คิดให้นะคะคุณผู้ชม
มีการคิดตามขนาดมิเตอร์น้ำ

ผู้อยู่อาศัยที่พักอาศัย
ในแต่ละช่วงเวลาที่ใช้น้ำ
ได้ลงนามในสัญญาใช้น้ำปลาปลากับกปภ.
ในจำนวนเงินที่ได้ชำระไว้ครั้งแรก
เช่นผู้ที่ขอใช้น้ำตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าถึงปัจจุบัน
หากมิเตอร์ประปาขนาดครึ่งนิ้วเนี่ย
ท่านจะได้คืนห้าร้อยบาท
มิเตอร์ประปาขนาดหนึ่งนิ้ว
ได้คืน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
มิเตอร์ประปาขนาดหนึ่งนิ้วครึ่ง

โดยการไฟฟ้าขออภัยค่ะการประปาส่วนภูมิภาค
จะเริ่มจ่ายเงินคืนตั้งแต่ ห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
หากสงสัยนะคะว่าตัวเองเนี่ย
ที่บ้านขนาดมิเตอร์น้ำปลาปลามีขนาดเท่าไหร่นะคะ

ส่วนผู้ที่ใช้น้ำที่ทำสัญญา
ใช้น้ำกับการประปานครหลวงหรือกปน.
จะเปิดให้ลงทะเบียนช้าหน่อย

แต่คนในกรุงเทพวันที่หนึ่งพฤษภาเนอะ

ส่วนกรมการจัดหางานนะคะก็เปิดให้ผู้ว่างงาน

ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า

ในโครงการจ้างงานด่วน สี่สิบห้า วัน

วันละสามร้อยบาทก็คือค่าแรงขั้นต่ำ
จำนวนสามร้อยอัตราทั่วประเทศ

โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการสมัคร

และให้เริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ตั้งแต่
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไปค่ะ